เรื่องนี้กันต่อนะคะต้องบอกจริงว่ายุคนี้โจรเยอะยิ่งกว่ายุง
ชุมจริงๆ โอ้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ค่ะ
โจรใช้ปืนไปจี้นะบุกเดี่ยวเลยไปจี้ที่จะชิงทองร้านทองย่านสะพานเหล็ก
คือลักษณะการก่อเหตุของเขาปีนข้ามเคาน์เตอร์ไปเลย
จากนั้นกวาดทองค่ะเส้นละห้าบาทเนี่ยนะคะที่อยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ย
ไปทั้งหมดสี่สิบบาทด้วยกันวิ่งหนีค่ะระหว่างวิ่งหนี
ทองหลุดไปสองเส้นกวาดเงินไปได้กวาดทองไปได้ในสามสิบบาท
แล้วก็หลบหนีลอยนวลและทีเนี้ยกล้องวงจรปิดอะ
จับภาพตอนเขาหนีเอาไว้ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะ คนที่เห็นคลิปนี้ก็บรรยายเหตุการณ์ให้ได้เห็นกัน
เนี้ยมีความยาวเนี่ยเกือบสองนาทีนะคะก็จับภาพคนร้าย
ตั้งแต่เป็นผู้ชายคนนี้สวมหน้ากากอนามัยสวมแว่นตาแล้วก็เดิน
เข้ามาหยุดหน้าร้านทองเลยอะเดินเข้ามาเพื่อยืนรอให้เจ้าของร้านเนี่ย
เปิดประตูนะคะเพราะเป็นระบบที่จะต้องได้รับการเปิดก่อน
ถึงจะเข้ามาได้ ทีนี้พอเจ้าของร้านกดสวิตช์เปิดประตูเข้าได้เนี่ยนะคะ
คนร้ายก็ชักปืนออกมาจากกระเป๋านะคะแล้วข่มขู่เจ้าของร้านค่ะ
จังหวะนั้นเจ้าของร้านเห็นปืนก็วิ่งหนีไปเข้าไปหลังร้าน
พอเจ้าของร้านหลบไปปั๊บคนร้ายอาศัยจังหวะนั้นนะคะ
เดี๋ยวดูพร้อมกันปีนข้ามเคาน์เตอร์
คว้าสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทอะรวมแล้วเนี่ยกว่าสี่สิบบาทอะ
นี่จังหวะคว้าคว้าทองไปกำมือหนึ่งโตเลยนะคะ
นี่แล้วก็วิ่งหนีไปจังหวะที่วิ่งหนีออกไปเนี่ยตอนเนี้ยค่ะ
ทำสร้อยคอเนี่ยหล่นที่หน้าร้านไปสองเส้นสิบบาทสรุปคนร้ายได้ทองที่
ที่ถือไปเนี่ยประมาณสามสิบบาทแล้วก็หนีออกจากร้านไปนะคะ
ไปที่ถนนฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขี่รถนี่
เป็นจังหวะขี่รถย้อนสอนไปเลยเห็นไหมคะย้อนสอนหลบหนีไป
ตามเส้นทางที่เห็นนี้นะคะใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน
ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันนี้คุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบร้านทองแห่งนี้นะคะ
ชื่อว่าร้านทองบ้วนหลีอยู่ในเขตพระนครกรุงเทพนี่เองค่ะ
ไปเก็บรอยนิ้วมือแฝงส่วนชุดสืบสวนก็ตรวจสอบกล้องวงจร
ไปตามเส้นทางหลบหนีตอนนี้ทราบแล้วว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
นะคะอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
คาดว่าไม่น่าจะยากเกินมือของตำรวจเพราะว่ากล้องเนี่ยทั่วเมืองเลย
ก็ชัดเจนสักขนาดนี้ ค่ะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่
เอาจริงแล้วนะคะตั้งแต่อ่านข่าวมาบรรดาโจรที่ขโมยทอง
รอดน้อยมากจริง โดนจับทุกราย อ่า โดนจับทุกราย อืม